จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือนะคะในวันนี้สภาพอากาศค่อนข้างโปร่ง
อากาศเนี่ยโล่งเย็นสบายถึงแม้ว่าลมหนาวจากจีน
ถอยร่นกลับไปแล้วนะคะแต่ยังสัมผัสได้ถึงอากาศที่ค่อนข้างเย็นค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคกลางค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีโอกาสเกิดฝนตกค่ะ
เนื่องจากมีลมทะเลหอบนำความชื้นเข้ามาปกคลุม
ลักษณะแบบนี้จะทำให้บางพื้นที่มีฝนตก
เพราะฉะนั้นอย่าลืมพกร่มเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการลอยกระทงในค่ำคืนนี้ค่ะ
ในขณะเดียวกันพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ยังต้องเฝ้าระวังฝนตกอยู่ค่ะ
ถึงแม้ว่าฝนจะลดน้อยลงแต่เรายังตรวจสอบ
พบเจอหย่อมฝนในหลายพื้นที่ฝนสามารถตกลงมาได้ทุกเมื่อ
ต้องระวังภัยอันตรายจากฝนในค่ำคืนนี้ค่ะ